เชื่อว่าคุณผู้ชมหลายคนคงจะได้เห็นคลิปสุดท้าย
บนเรือกันมาแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ
เราจะได้เห็นถึงความสวยงามแล้วก็ความร่าเริงสดใสเป็นตัวเอง
สไตล์ของแตงโมนิทาค่ะ

กำลังล่องอยู่กลางแม่น้ำเจ้าพระยา
ก่อนจะเกิดอุบัติเหตุจนกลายเป็นข่าวเศร้านะคะ
เราไปชมคลิปความสดใสครั้งสุดท้ายของเธอกันอีกครั้งค่ะ
คลิปนี้ถูกถ่ายโดยคุณกระติกผู้จัดการนะคะ
เพลงที่คุณผู้ชมได้ยินก็คือเสียงของแตงโมเขาร้องเองนะคะ
เธอเคยร้องเพลงนี้เอาไว้เป็นเพลงประกอบละคร
ชื่อเพลงว่าจากนี้ไปจนนิรันดร์เป็นเพลงของคุณเอ๊จิรากรนะคะก็คุณกติกได้เล่าให้พี่หนุ่มกรรชัยฟัง
รายการโหนกระแสวันก่อนนะคะบอกว่าความฝันของแตงโมอย่างหนึ่งคืออยากจะเป็นนักร้องอยากจะเป็นมากกว่านักแสดงซะอีก
แล้วก็อยากให้เพื่อนบนเรือทุกคนได้ฟังเสียงเพลงที่เธอร้องค่ะ

แล้วก็หลายเพลงที่เธอเคยร้องเอาไว้ให้เพื่อนฟังบนเรือนะคะ
รวมไปถึงคุณกระติกเองก็ได้ถ่ายคลิปคุณแตงโมในช่วงนี้ไว้พอดีค่ะ
หลายคนที่ได้ชมคลิปนี้รู้สึกเหมือนกันนะคะ
บอกว่าคุณแตงโมสดใสสวยงาม
แล้วก็เป็นวันที่เธอนั้นมีความสุขมากจริง

คุณแตงโมเธอรักการร้องเพลงมากนะฮะ
หลายต่อหลายครั้งหลายงานที่เธอไปร่วมโชว์ตัว
เธอก็ได้ฝากเสียงร้องที่สดใสเอาไว้หลายเพลงอย่างเช่นคลิปนี้ค่ะ

เราสมรสโดยไม่รู้จักกัน ปฏิทินไม่บอกคืนละวัน ทั้งที่ฉันไม่เคยต้องการ อยากให้เธอได้พบกับฉัน เราสมรสโดยไม่

ละครเรื่องแรกที่เราทุกคนรู้จักคุณแตงโมก็เป็นละครเกี่ยวกับการร้องเพลงนะ

ตอนนั้นเธอรับบทเป็นยายเฟียสละครเรื่องนี้ดังมากเป็นอีกหนึ่งละครวัยรุ่นในยุคนั้นนะอยู่ในความ

และเพลงที่คุณแตงโมได้ฝากเสียงเพราะเอาไว้

ที่เธอร้องร่วมกันกับเพื่อนนักแสดงอีกสองคนด้วยนะคะ
อีกหนึ่งภาพความประทับใจคุณผู้ชมนะคะ

เป็นคลิปนะคะตอนที่เธอแบบนั่งรถไปทำงานนี่แหละค่ะ
ปรากฏว่าพอเจออุบัติเหตุด้านหน้ามอเตอร์ไซค์ล้ม
นะคะ เธอก็ลงไปช่วยทันทีไปดูคลิปกันหน่อยค่ะ ครับก็ โอ้ตายละตายละตายละเหมือนเหมือนจะเยอะเหมือนจะเยอะเหมือนจะเยอะ ครับก็ อุบัติเหตุเล็กน้อยนะครับ
คุณโมเขาเรียนทางด้านพยาบาลมานะคะ
ก็เป็นคลิปที่หลายคนแชร์แล้วก็เห็นถึงความน่ารักของแตงโมด้วยค่ะ